คนร้ายรัวยิงคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปี
ตายคาที่ฮะริมแม่น้ำครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมแม่น้ำแม่ประจันชื่อแม่น้ำนะฮะ
แม่น้ำแม่ประจันตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ตำรวจภูทรแก่งกระจานก็มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุมาพร้อมกับกู้ภัย
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะฮะ
ตรวจสอบมาเจอศพลุงช่วยเทียมอุทัยอายุหกสิบเจ็ดปี
ลุงช่วยเนี่ยโดนรัวยิงโดนคนร้ายรัวยิงยิงหัวสีข้างและกลางอก

แต่ดูจากรูกระสุนเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า หกถึงเก้า นัด
เจอปลอกกระสุนปืนเจ็ดปลอกด้วยกัน
สอบถามภรรยาของลุงช่วยก็คือป้ายวน
ยวนเทียมอุทัยก็ทำนาทำไร่ทำไร่มะนาว
อยู่ในพื้นที่ประมาณสามสิบปีแล้ว
ปมสังหารป้ายวนอธิบายชัดเลย

แล้วจะที่ดินใครที่ดินของลุงช่วยกับที่ดินของป้ายวน
แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยเคยมีญาติมาขอยืมโฉนด
จะเอาไปทำอะไรจะเอาไปทำธุระปะปัง
ทำมาทำไปอยากจะครอบครองโฉนดนี้เอง
สุดท้ายแล้วก็เลยมีปากมีเสียงกันนะครับ
แล้วไปมาเนี่ยก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นตามมา
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์รัวยิงเนี่ย
เคยมีคนไถกลบดินเขามาบอก
เอ้าลุงช่วยมีคนมาแอบอ้างเนี่ยว่าเป็นเจ้าของที่ดิน
แต่ผมมารู้จักลุงก็เลยมาคุยกับลุง
ลุงบอกเอ้าฉันนี่แหละเป็นเจ้าของตัวจริง

ซึ่งเบื้องต้นตำรวจทราบตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้ว
คาดว่าจะสามารถจับกลุ่มดำเนินคดีได้ในเร็วๆนี้ฮะ